สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของพระเอกหนุ่มมาดเข้มอย่างเกรทวรินทรที่ออกมายอมรับแบบแมนๆเลยว่า
ตอนนี้กำลังแอบปลื้มนางเอกสาวพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาอยู่
แต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ
ทั้งนี้ค่ะยังเปิดเผยถึงสถานะหัวใจว่าโสดแต่ไม่สนิทค่ะ
เมื่อเจ้าตัวยอมรับแบบเขินว่า
กำลังแอบปลื้มนางเอกสุดฮอตใหม่ดาวิกาอยู่
โดยเอ่ยปากชื่นชมทั้งความสวยมีเสน่ห์
รวมถึงมีฝีมือในการทำงาน
และถึงแม้จะยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
แต่หนุ่มเกรทก็แอบติดตามผลงานของสาวใหม่อยู่เสมอ
ส่วนที่มีคนตาดีเห็นเจ้าตัวแอบย่องเข้าฟิสเน็ตช่วงเช้าตรู่อยู่บ่อย

เจ้าตัวก็ยอมรับว่าไปจริงค่ะ
เพราะว่าช่วงเช้าเป็นเวลาที่เหมาะแก่การออกกำลังกาย
และก็เป็นธรรมดาของหนุ่มหล่อสถานะโสด
ที่มีแอบมองสาวอยู่บ้าง

ที่เห็นเพื่อนรอบข้างมีคู่กันไปหมดแล้ว
แต่โดยส่วนตัวก็ยังไม่รีบหาสาวรู้ใจ

และการใช้ชีวิตแบบอิสระอยู่ค่ะ ชื่นชอบครับ อย่าให้เป็นประเด็นเลย
เราว่าเขาเป็นคนสวยน่ารักดียังครับยังไม่เคยเจอครับอันนี้เราก็ ชื่นชอบผลงานด้วยแล้วก็ น้องเขาก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่นั้นพอแค่นั้นพออย่าให้เป็นประเด็นเป็นเวลาออกกำลังกายของผมอยู่แล้วฮะช่วง แปดโมงถึงเที่ยงส่วนเรื่องสาวๆนี่ก็ที่นั่นคนก็ออกกำลังกายกันเยอะเนาะแต่ว่าเราเองเราไปออกกำลังกายเพื่อเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
เรื่องอื่นก็เป็นผลพลอยได้แล้วค่อยว่ากัน

ผมถ่ายละคร เจ็ดวันเลยตอนนี้ก็เรียกว่าแน่นๆก็เลยยังยังไม่ได้มีโอกาสเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่มันก็มีบ้างเหงาบ้างก็เป็นเรื่องปกติตอนนี้ยังอยากทำงาน